โปรดติดตาม

พักใบอนุญาตชั่วคราวของวอยซ์ทีวี
คือหมายความว่าต้องจอดำเจ็ดวันใช่ค่ะ

เพราะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
กศธช.
โดยบอร์ดเล็ก ได้มีมติ

โทรทัศน์ดิจิตอลออกอากาศมาแล้วจะครบสามปี วันมะรืนนี้ครับ สองสามวันนี่แหละ
คือปิดสถานีเจ็ดวัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร
สำหรับกิจการโทรทัศน์ ซึ่งต้องลงทุนสูง จ่ายค่าประมูลมาแพง
จ่ายใบอนุญาตรายปีแพง มีต้นทุนในการดำเนินการแพง
เขาประเมินกันว่าในแวดวงโทรทัศน์เนี่ยเป็นธุรกิจแสนล้านนะครับ
เงินจากการประมูลเนี่ยรวมกันแล้วยี่สิบสี่ช่องตอนนั้น
เหลือมาประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้าน นอกนั้นงบลงทุนก็ถือว่ามาก
ฉะนั้น การที่ ถูกสั่งพักใบอนุญาตเจ็ดวัน เกิดคำถามมากมายว่า
การใช้อำนาจของกสทช โปร่งใสถูกต้องชัดเจนเป็นธรรมหรือยัง
สถานีโทรทัศน์ช่องอื่นก็กำลังตั้งข้อสังเกต
และเริ่มไม่มั่นใจในการดำเนินกิจการว่าจะเจอเข้าอย่างนี้หรือเปล่า
มีความชัดเจนในการที่จะลงโทษจากเบาไปหาหนักมากน้อยแค่ไหน
ฉะนั้นเมื่อวานนี้ครับ ผมในนามนายกสมาคมโทรทัศน์ดิจิตอล
ได้นำกรรมการบางท่าน ไปขอพบพลโท
พีระพงศ์มนกิจ ท่านเป็นหนึ่งในกสทชที่รับผิดชอบในเรื่อง
ในเรื่องนี้ครับท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมการ
ในการพิจารณาเรื่องเหล่านี้ด้วย เพื่อขอทราบความชัดเจน
ว่ามาตรการที่ดำเนินการนั้นเนี่ย ชัดเจน เป็นธรรมมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าอย่าลืมว่ากศธชนั้นเป็นองค์กรทั้งเป็นองค์กรที่
เป็นผู้ออกใบอนุญาต แล้วเป็นองค์กรกำกับ
แล้วเมื่อเจอการลงโทษแบบนี้ ผู้ที่ได้รับใบอนุญาต
ก็มีความจำเป็นจะต้องขอทราบความชัดเจน
คำตอบ ที่ได้รับจาก ท่านพลโทพีรพงศ์ มานกิจ ก็พอเข้าใจได้ครับว่า
ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ได้มีการ เรียกไปตักเตือน
และได้เนิมเกินการลงโทษจากเบาไปหาหนัก
จนกระทั่งสุดท้ายก็ใช้มาตรการพักใบอนุญาต อย่างที่ว่า
แต่ว่าในแวดวงคนที่บริหารสถานีโทรทัศน์ ก็ยังตั้งข้อสงสัยว่า
ก่อนที่จะถึงพักใบอนุญาต ได้มีการเตือนให้รู้เรื่อง
หรือเปล่าว่าถ้าไม่ไปดำเนินการแก้ไขมาตรการต่อไปต้องพักใบอนุญาต
ฉะนั้นในขั้นตอนจากเบาไปหาหนัก ก็ยังมีความสงสัยกันอยู่
ท่านพลโทพีรพงศ์ท่านยืนยันสองสามเรื่องว่า
หนึ่ง ก่อนหน้านี้ ได้มีว่ากล่าวตักเตือนในหลายรายการ
ก่อนหน้านี้ได้เชิญผู้บริหารมารับทราบพูดคุย
แล้วได้ดำเนินการไปอย่างชัดเจนโปร่งใสตรงไปตรงมาไม่มีอคติไม่มีเรื่องการเมือง
สอง ไม่มีอำนาจอื่นที่อยู่นอกเหนือ มาสั่งการให้กสตชต้องดำเนินการ
วัน ท่านยืนยันตรงนั้น ก็เข้าใจได้ครับ
แต่ว่าในฝ่ายของผู้ประกอบการเราก็ไปเสนอท่านว่า มาตรการลงโทษปิดสถานีเนี่ยเป็นมาตรการที่ก่อให้เกิดความเสียหายมาก
คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่คนที่เกี่ยวข้องคนที่ผลิตรายการป้อนสถานี เรื่องของธุรกิจโฆษณาเสียหายยับเยินไปหมด
มันน่าจะมีมาตรการเช่น
รายการไหนหรือ สองสาม รายการที่ท่านบอกว่า มีปัญหาเป็นเหตุผลในการสั่งยึดใบอนุญาตสถานีในคราวนี้ มีอยู่ สองสาม รายการ
รายการเหล่านั้น สั่งให้ยุติการดำเนินรายการ ก่อนดีไหม
พิธีกรคนไหนมีปัญหาเตือนแล้วเตือนอีก แล้วยังไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนดีไหม
คือเมื่อมาตรการที่จะ สั่งปิดรายการสั่งพักรายการ สั่งพักการทำหน้าที่ของพิธีกรหรือผู้ประกาศ หรือผู้ดำเนินรายการ
น่าจะดีกว่ามาตรการที่สั่งปิดสถานีนี่เป็นข้อเสนอแนะ ของสมาคมที่เราคิดว่า น่าจะอยู่ในวิสัยที่จะนำไปพิจารณาได้
มาก็คือว่าช่วงที่ผ่านมา
เราพูดกันถึงเรื่อง มาตรการ กำกับควบคุมกันเอง ในระหว่างสื่อมวลชนด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้ทั้งเรื่องของหนังสือพิมพ์เรื่องของวิทยุโทรทัศน์ ก็อยู่ใน อยู่ในเส้นทางนี้ครับ ว่า เมื่อเรามีสิทธิเสรีภาพเราเรียกร้องเสรีภาพ เราต้องแสดงความรับผิดชอบควบคู่ไปกับการมีเสรีภาพ ฉะนั้น ทำยังไงที่จะการ ควบคุมกำกับ จะเป็นการควบคุมกำกับกันเองก่อน
ให้กศธชเข้ามาเกี่ยวข้องให้น้อยที่สุด
บรรดาผู้ประกอบการวิชาชีพต้องกำกับกันเองให้มากที่สุด
แล้วปัญหาจะไม่เกิด จึงมีข้อเสนอว่า
เป็นไปได้ไหม ในเส้นทางของการพิจารณาบทลงโทษแต่ละครั้งเนี่ย
ให้มีองค์กร ผู้ประกอบวิชาชีพเช่น สมาคมโทรทัศน์ดิจิตอลเนี่ย
ไปรับรู้ด้วยว่า สิ่งที่ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการ ให้ลงโทษ
คอลัมน์นั้นให้ลงโทษรายการนั้นให้ลงโทษสถานีนั้น
มีความชอบทำหรือยัง สมาคม จะถอยออกมา

กับผู้บริหาร สถานีโทรทัศน์แต่ละช่อง แล้วเราคิดว่า
ถ้าคุยกันเองได้มีการปรับเปลี่ยนมีการควบคุมกันเอง
ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องมีคำสั่งจากอสท.
กสทชมาดำเนินการ แต่ถ้า ไม่สามารถควบคุมกำกับกันเองได้
ก็เป็นหน้าที่ของกสชจะต้องพิจารณาโทษ จากเบาไปหาหนัก
นี่เป็นข้อเสนอแนะซึ่งก็ได้รับคำตอบว่า
ในเส้นทางที่ว่านี้กศธชก็กำลังดำเนินการอยู่
เพื่อจะออกมาเป็นระเบียบ ออกมาเป็นข้อบังคับ

เพื่อจะนำไปสู่การกำกับควบคุมกันเองในบรรดาผู้ประกอบการ
และเมื่อวานนี้ก็มีสมาคมสองสมาคมซึ่งเป็นสมาคมผู้ประกอบ วิชาชีพ
ก็คือสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ แห่งประเทศไทย
และสมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
เขาก็ได้แสดงออกคัดค้านไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้
นั่นก็เป็นบทบาทหน้าที่ของ ผู้ประกอบวิชาชีพ
เป็นองค์กรเป็นสมาคมของผู้ประกอบวิชาชีพ
นำเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมรายการขีดเส้นใต้ฟัง
เพื่อจะได้เห็นว่า บรรทัดฐานในการควบคุมกำกับ สถานีโทรทัศน์นั้นเนี่ย
ว่ามีความชัดเจน แล้วจากเบาไปหาหนัก
แต่ว่าในเส้นทางจากเบาไปหานักก็ยังมีความสงสัยมีข้อแคลงใจ
และสิ่งที่ เราไม่ปรารถนาเลยก็คือว่าการสั่งยึดสั่งปิดใบอนุญาตนั้น
เป็นมาตรการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเกิดความเสียหายมาก
ฉะนั้นเอามาเล่าให้ฟังวันนี้เพื่อท่านผู้ชมจะได้เข้าใจได้เห็นสองมุม
ว่ามุมของผู้ประกอบวิชาชีพของผู้ประกอบการได้รับผลกระทบยังไง
มุมขององค์กรกำกับ อย่างกศธชซึ่งเป็นองค์กรอิสระ
เป็นองค์กรที่ควบคุมกำกับ เป็นองค์กรที่ออกใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบการ
ท่านคิดยังไง เรื่องนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ครั้งใหญ่
ในแวดวงสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลครับ
คงต้องถามคุณสุภาพต่อว่าหลังจากนี้ไป
เราจะจัดรายการแบบแสดงความเห็นแบบตรงไปตรงมาได้หรือเปล่าครับ
ก็ผมว่ายังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่แต่ว่ากสทชเนี่ย
ท่านไปมองในมุมนี้อนุกรรมการหลายคนมองว่าถ้าเราเชิญ
สมมุติคุณจอมขวัญ จะเชิญคนที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ครับ
ก็ควรเชิญที่เขาไม่เห็นด้วยมาพร้อมกัน ต้องมีสองฝ่าย
ต้องมีสองฝ่ายให้เวลาเท่าเท่ากัน แต่เราก็บอกว่าในบางสถานการณ์เนี่ย
มันไม่จำเป็นต้องมาทั้งสองฝ่ายหรอก ถ้าเราเชิญคนที่เห็นด้วย อืม
พิธีกรก็จะทำหน้าที่ซักค้านแทนคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
ถ้าเราเชิญคนที่ไม่เห็นด้วยมาพิธีกรก็จะซักค้านแทนคนที่เขาเห็นด้วย อยู่แล้ว เห็นด้วยอื
มีการคานกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าออกมาตรการมาว่า
เรื่องหนึ่งเรื่องใดจะต้องให้โอกาสให้คนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ต้องพูดพร้อมกันในเวลาเท่ากันเนี่ยมันอยู่ในวิสัยที่ทำงานยาก ครับ ครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะขอบคุณคุณสุภาพด้วย
ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนวงการทีวีดิจิทัลพอสมควร
ใครจะคิดว่าต้องจอดำไปตั้งเจ็ดวันนะฮะ ถูกต้อง